เต็มไปด้วยศิลปินแล้วก็นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ
เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพศิลปินแห่งชาติครูชนละทีทานทองค่ะ
หลังจากที่นำร่างของครูชนละทีจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
นำมาทำพิธีที่สารากองอำนวยการวัดไร่ขิง
มีพี่น้องแฟนเพลงมารอร่วมไว้อาลัย
และรดน้ำศพกันอย่างเนื่องแน่นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นครูประยงชื่นเย็น
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่ง

พี่ดำรงวงทองน้องใบเฟิร์นสุธิยาและอีกมากมายค่ะ
ศิลปินที่มาเมื่อวานนี้ได้มีการครวนเพลงดังของเทวดาเพลง
ไม่ว่าจะเป็นเพลงคนกล่อมโลก
ร้องให้ครูได้ฟังเป็นครั้งสุดท้ายกันอีกด้วยค่ะ
ตลอดทั้งวันก็จะมีเหล่าคนบันเทิงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะคะ
รวมไปถึงส่งพวงหลีดมาแสดงความอาลัยอย่างล้นหลาม
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้มีการส่งหลีดไปไว้อาลัยด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าครูชนละทีเนี่ยถือว่าท่านเป็นครูที่เมตตานะคะ
ให้สัมภาษณ์กับทางรายการบันเทิงไทยรัฐบ่อยครั้งเลยทีเดียวนะคะ
ในวันที่ครั้งสุดท้ายในการจากไปของคุณครู
แล้วก็ร่วมไปส่งครูด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะ
มาเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
คุณสุรศักดิ์เจริญสิริโชธได้เป็นตัวแทนในการพระราชทานพวงมาลา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
นับว่าเป็นเกียรติต่อครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
และในเวลา สิบเก้า นาฬิกานะคะมีพิธีสวดพระอภิธรรมค่ะ

ทางด้านวัดไร่ขิงพระอารามหลวงได้เป็นเจ้าภาพในค่ำคืนแรกค่ะ
ส่วนทางด้านครูปุ้มศาสิวิมลภรรยาคู่ชีวิต
แล้วก็น้องใบเฟิร์นสุธิยาลูกศิษย์ของครู
ก็ได้มีการเปิดใจกับนักข่าวของเราถึงการสูญเสียน้ำเสียงค่อนข้างสั่นเคลือเลย
แล้วก็มาพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้ากันด้วยค่ะ
บอกว่าแม้ว่าวันนี้ครูชนละทีจะไม่อยู่แล้ว

พร้อมทั้งบอกด้วยว่าภูมิใจมากที่ครูนั้นมีคนรักมากมายขนาดนี้ค่ะ
ก็บอกว่ารักมากที่สุด นะ ห่วงใยที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยตลอด
อันนี้เฟิร์นไม่กล้าพูดเลยว่าเฟิร์นเป็นคนสุดท้าย
เพราะเฟิร์นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครหลังจากที่เฟิร์นเข้าไปเยี่ยมพ่อ
เขาจะได้รับเพลงต่อจากนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเฟิร์นน่าจะเป็นคนล่าสุดที่ได้ทำผลงานเพลงพ่อออกมา

แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ปุ้มที่รักแล้วก็เมตตาเด็กคนนี้
ถึงแม้ว่าวันนี้พ่อจะไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง

แต่ว่าก็ในนามที่เราเป็นลูกศิษย
ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดในผลงานเพลงที่พ่อให้มา